อ๋อเหรอ หมอปลาต้องออกงานช่วงสงกรานเหมือนกัน
เพราะว่ามีบ้านหนึ่งเขาบอกว่าสงสัยพ่อถูกวานอนเข้าสิงนะครับ
แล้วไล่กัด ไล่กัดคนนั้นไล่กัดคนนี้นี่ดูดูดูอาการเป็นยังไง
เหรอ อะดูนะคลิปนี้เนี่ยคนในครอบครัวถ่ายเอาไว้ครับ
จะเห็นว่าลูกกับญาติช่วยกันจับตัวในหลุน
หลุนอายุห้าสิบปีมีอาการคล้ายถูกวานอนสิงร่าง
ครอบครัวนับถือท้าเวสวันนะอันนี้เป็นข้อมูลนะ
จึงให้ท่องคาถาบูชาท้าเวสวรรณหวังจะให้สิ่งไม่ดีออกจากร่าง
แต่ในหลุนเนี่ยพยายามจะลุกหนีตลอดเวลาเลยคุณผู้ชม
ทีมข่าวประสานไปถึงหมอปลาเลยเพราะเป็นห่วงพ่อ
ตามคำร้องขอนะครับก็มาเลยครับ
พอไปถึงนะครับหมอปลาก็เอ๊ะ ดอม
ถ้าธรรมดาถ้ามีมีอะไรผิดปกติจะต้องมีอาการยังไงนะ
มาถึงปั๊บไปนั่งคุยจ้อเลยนะครับไปคุยกับในหลุนด้วยนะไปสอบถามอาการ

ไม่ยอมตอบพยายามจะลุกหนี
ญาติญาติเนี่ยต้องมาช่วยกันจับตัวเอาไว้
ลูกสาวของในหลุนเล่าแบบนี้คุณผู้ชม

ล่าสัตว์ป่าเคยฆ่าลิงฆ่าแพะฆ่างู

ป่วยเนี่ยเริ่มพูดคนเดียว
บางครั้งก็วิ่งไล่กัดคนอื่นอย่างที่ผมนำเรียนตอนแรกคล้ายกับวานอนลูกสาวว่านะ ครอบครัวจึงพาไปรักษากับหมอดูร่างทรงร่างทรงเขาบอกว่าพ่อคุณเนี่ย มีเจ้ากรรมนายเวรตามอยู่นะ อืม
เขาบอกหมดเงินรักษาทางศัยศาสตร์ไปเป็นแสนนะ
เคยไปเช่ากระบองของท้าเวสวรรณนะ
กดตามหัวตามเท้าตอนพ่อมีอาการก็ไม่หายครับคุณผู้ชม
หมอปลาก็ให้ให้ลูกสาวเออไหนเอากระบองมาสิ
กระบองท้าเวสุวรรณมากดที่เท้าพ่ออีกทีนึง
จากนั้นในหลุนชักดิ้นชักงอคุณผู้ชมครับ
ชักดิ้นชักงอส่งเสียงร้องนะครับคุณผู้ชม
หมอปลาก็เลยบอกให้ลูกสาวหลบไปหลบไป
แล้วเอาอาวุธอาวุธที่นี่นี่
ตอนที่ นี่ครับ คือหมอปลาไปเอาอะไรมารู้ไหมที่บอกเป็นอาวุธอะ อะไรจิ้มเท้าอะ
ช้อนกับที่คีบน้ำแข็ง
หลังจากนั้นหมอปลาก็แกล้งเอาน้ำเปล่า
น้ำเปล่าที่อ้างว่าเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์
มารดหัวมาราดหัวของในหลุน
ปรากฏว่ามีอาการแบบนี้ลองดูลองดูลองดู

เอามาเป็นมิตรหมอเก่าแก่มากเลย

ร้อนไหมตาร้อนไหม

นะพี่ เอามาเอามาเอามาจากวัด

มานี่มานี่มานี่ไปคุยส่วนตัวกันที่หลังบ้าน
แล้วก็บอกว่าอาการที่ในหลุนเนี่ยนะครับ

แต่เกิดจากสิ่งที่สิ่งที่

มาดูมาดูมาดูสาเหตุที่ทำให้พ่อเธอเป็นแบบนี้

เขากิน แต่เขาเลิกแล้ว แต่เขามาเคี้ยวแทน กินค่ะ เลิกแล้ว
ใช่ค่ะ มาเคี้ยวแทน

ที่หนูเห็นใช่ไหมว่าหมอฟอร์มเอาเนี่ยช้อนมั่ง

รู้แล้วยังคือคำตอบมันคือวิทยาศาสตร์

เพราะว่าเคี้ยวใบกระท่อมกับดื่มน้ำใบกระท่อมครับ
สายท่อมอย่าเพิ่งโกรธเบิร์ตนะหมอปลาเขาว่าค่ะ

เดินไปชี้แล้วนี่นี่แหละสาเหตุนะครับ